คุณผู้ชมฮะมาดูอุบัติเหตุระทึกนะครับ
เพราะว่าทั้งครูและก็นักเรียนที่นั่งอยู่ในรถบัสเกือบห้าสิบชีวิต

เพราะรถบัสตกร่องข้างทาง
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นสิบสิบคนเลยนะนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะ
รถบัตรหมายเลขทะเบียน สาม หนึ่ง ห้า สอง เก้า สี่ กรุงเทพมหานคร
โดยสารเด็ก ก็นำผู้โดยสารก็คือ
เด็กนักเรียนชั้นปฐมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก
จำนวน สี่สิบห้า คน แล้วก็มีครูอีก สี่ คน
คือรวมทั้งสิ้นสี่สิบเก้าคน
ทัศนศึกษาที่ศูนย์วิทยาศาสตร์
เพื่อการศึกษาบรังสิตจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
หลุดโค้งตกถนนเส้นบ้านนาศรีกระอาง

ซึ่งจุดเกิดเหตุห่างจากโรงเรียนเขาส่องกล้อง
ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก

ไปรับเด็กนักเรียนมาได้ไม่ไกลนัก
คือเหมือนเพิ่งจะเริ่มต้นการเดินทางเองนะฮะ
ก็มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อนแล้วนะครับ
สภาพรถบัสตะแคงหน้า ตะแคงแล้วก็หน้าทิ่มลงข้างถนน
ชนเหล็กกั้นข้างทางแล้วก็ต้นไม้
ทำให้ไม่พลิกคว่ำมันก็ค้างเติ่งอยู่แบบนั้น
ขณะที่เด็กนักเรียนก็ร้องด้วยความตกใจแล้วครับ
ก่อนที่ครูจะรีบเปิดประตูฉุกเฉินออกมาขอความช่วยเหลือ

ก็นำตัวเด็กนักเรียนทั้งสิบสี่คนที่ได้รับบาดเจ็บ

แขนและข้อศอกก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลนครนายก

ก็ได้มีการแจ้งให้ผู้ปกครองมารับเด็กกลับบ้าน
พอเด็กเจอผู้ปกครองนะโอ้โหภาวะกอดกันเลยนะครับ

แล้วก็รีบมารับบุตรหลานด้วยความเป็นห่วงครับ
นางสาวรุ่งรัฐแซ่ซิมอายุ ยี่สิบแปด ปี
ครูโรงเรียนเขาสองกล้องก็เล่าให้ฟังบอกว่า
โรงเรียนกำลังจะพานักเรียนไปทัศนศึกษา
คือไปกันทั้งหมดหนึ่งร้อยคน

เป็นรถบัตรที่จ้างมาจากบริษัทแห่งหนึ่ง
มาสองคันคันที่หนึ่งขับออกไปแล้ว
ล่วงหน้าไปก่อนแล้วเป็นรถนำ
เป็นนักเรียนชั้นมหนึ่งถึงมสามนะครับ

เป็นนักเรียนชั้นปสี่ถึงปหกเป็นรุ่นน้อง

เดี๋ยวฟังครูเล่าเหตุการณ์ระทึกให้หน่อยนะฮะ
เด็กทุกคนเขาก็อยู่บนรถปกตินะคะ แต่ว่าคนขับเนี่ยเขาอาจจะไม่ชินเส้นทาง เพราะว่า
เขาก็ขับมาแล้วมันเป็นทางโค้งเขามาจากทางโน้นนะคะคือเหมือนกับว่าสถาบัน

คือเด็กนั่งมาปกติแล้วก็ ก็อย่างที่ทราบค่ะก็คือ

อันนี้เข้าบ้านเหรอครับ
ส่วนด้านของคนขับรถบัสคันนี้นะ
คือนายอรุณพลับดีอายุหกสิบหกปี
ก็บอกว่าขับรถความเร็วสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ด้วยความที่ไม่ชำนาญเส้นทาง

จึงทำให้ควบคุมรถไม่อยู่ทำให้รถเสียหลักพุ่งตกข้างทาง
ตัวเขาเองได้รับบาดเจ็บที่ขาเล็กน้อยนะครับ
ตำรวจสพบ้านนาจึงเชิญตัวผู้ขับรถบัส
ไปตรวจวัดแอลกอฮอลตามกฎหมายต่อไป
ด้านของผู้มนวยการสำนักงานเขตพื้นที่

พร้อมกับพูดคุยให้กำลังใจกับเด็กและผู้ปกครอง
มีรายงานล่าสุดนะครับว่าเด็กนักเรียนทั้งหมดปลอดภัยแล้ว
คนที่ส่งตัวไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลเนี่ย
ได้รับอนุญาตให้กลับบ้านได้เรียบร้อยแล้วนะครับ